ดูพิธีกรรมที่ชวนขนลุกจริง
กับการปลุกเสกเหรียญพรายกระซิบที่ป่าช้า
ที่เขาว่ากันว่าเฮียนเฮียนที่สุดในจังหวัดตรัง

ไม่ไปอะผมตาขาว
คุณผู้ชมที่นี่ฮะอาจารย์เนรดอยเมืองตรังคารวัตรสายเวทชื่อดัง
เขานำทีมหมอคารวาสทางภาคใต้
ปปลุกเสกเหรียญพรายกระซิบกลางป่าช้า
จัดพิธีกรรมที่สาราภายในป่าช้าเกาะพระเศษ
ตั้งอยู่หลังวัดครัวนาแคร์
หมู่ที่ห้าตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ป่าช้าแห่งนี้ว่ากันว่าเป็นป่าช้าที่เฮียนที่สุดในจังหวัดตรัง
สมัยก่อนฮะมีคนเล่าว่าหากว่าใครขับรถผ่านไปผ่านมา
จะเจอผีหลอก หลอกยังไง
ยื่นมือมาแล้วบอกว่า ขอไปด้วยขอไปด้วย ว่า
อย่างนี้เลย คุณน่ากลัวกว่าผีอีกคุณรู้ป่ะ
เรียราชแล้วนะ เอาคุณผู้ชม
ที่มีจิตศรัทธาเข้าร่วมเท่านั้นนะ
ถ้าไม่มีจิตศรัทธาใจไม่ถึงจริงไม่ไปเอาจริง
แล้วพิธีปลุกเสกเหรียญพลายกระซิบเนี่ย
เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการบอกถึงหลักธรรมคำสอน
ในเรื่องของมรณานุสติใช้ชีวิตอย่างมีสติไง

แต่ตอนที่อยู่ในป่าช้าสติสเตอะไปหมดแล้วนะ
แต่ก็อยากจะให้ระลึกถึงไว้ก่อนไงว่า
ทุกชีวิตทุกช่วงเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่ตายได้ตลอดนะ

ส่วนเรื่องของความเชื่อในด้านของขลัง
เขาว่ากันว่ามันเป็นเครื่องรางชนิดหนึ่ง
ที่เข้มขลังมาก

เข้มขลังในด้านไหนสุดๆผมว่าให้อาจารย์เนรดอยเมืองตรัง
แกพูดถึงเหรียญเหรียญพลายกระซิบเอกหน่อยดีกว่าครับ จริงๆเหรียญเนี่ยครับอ่าก็เรียกว่าเหรียญหัวกะโหลกนะครับเหรียญหัวกะโหลก ถ้าเปรียบจะเหมือนสายจีนก็เขานับถือกับอ่าจิตเหยียป้วยเหยียนะครับ เขาว่าอ่าถ้าขอฟ้าไม่ได้ให้ขอดินนะครับคือถ้าขอเทพเทวดาอะไรบางทีก็อาจจะมาไม่ทัน ก็ให้บูชา
พูดผีเหล่าวิญญาณต่างไม่ใช่บูชาแบบเป็นสาธารณะนะครับ
แต่ว่าคือพูดง่ายว่าคนดีผีคุ้ม
เคยได้ยินนะคำนี้ เออเอาเอาเอาคุณผู้ชมฮะในพิธีกรรมเนี้ย เคยได้ยินคนดีผีคู
ใช้ระยะเวลาประมาณสักสองชั่วโมงเสร็จสิ้นพิธีแล้วทำไงอะ ถ่ายรูป
ถ่ายรูป ถ่ายรูปอะไร
ก็ปลายประทัดไง นั่นแหละน้องใบตองเขาจุดประทัด
แล้วเลขหมายปลายประทัดนี่แหละเขาเชื่อว่าจะมาให้โชคให้ลาบ
ก็ว่ากันไปเนาะแต่ละพิธีกรรมเขาก็มีความเชื่อแบบนี้กันทั้งนั้น
ว่าจะมีเรื่องของโชคลาภว่าไป ไม่มีทางรู้หรอกครับ
ว่าจะมาจะไปเรื่องของโชคลาภแต่เรื่องของการประพฤติดีทำดี
และมีสติระลึกถึงความตายมันทำให้เราเนี่ยนะฮะมีสติในทุกการกระทำ
ในทุกการใช้ชีวิตก็คือมีชีวิตใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท